สำหรับน้องมิกทองระยะนั่นเองเป็นพระเอกสุดหล่อหุ่นดีกล้ามแน่นและตอนนี้มีหวานใจตัวจริงไปแล้วนะคะสำหรับน้องโบเมลดาปกติเนี่ยชอบยอแฟนออกสื่อตอน นี้ไหนๆถนัดเรื่องยอ ก็ขายหมูยอมันซะ เลยคุณผู้ชมค่ะ นี่ ยอเก่งต้องยกให้มิกทองระยะค่ะขยันทำมาหากินสุดฤอืมจ้ะ แล้วยังไงโอ๊ ย ทธิ์ปั้นธุรกิจขายหมูยอออนไลน์ค่ะเหตุเพราะว่าไม่ใช่ว่าชอบยอแฟนนะคุณเขาชอบกิน เออกินจนแบบโอ้ โหชื่นชอบมากงั้นเอามาขายเลยดีกว่าค่ะ อาอ๋ อ
ดิบขายดีการันตีโดยหวานใจน้องโบเมลาดาค่ะเห็นบอกว่าน้องโบก็ทานแล้วเหมือนกันบอกว่าอร่อยมากมากสวีทอะไรกันขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูซิพ่อค้าหมูหย่อเป็นยังไงจ๊ะ
มาไงถึงมาทำหมูยอคะชอบทานหรือว่า หนึ่งคือชอบทานนะครับผม
แล้วก็พอเราลงแบบสตอรี่ลงอะไร
คนทักเยอะมากว่าแบบอร่อยไหม

เราก็เลยแบบตัดสินใจว่าทำเลยดีกว่า แล้วพริกกับหมูยออะไรอร่อยกว่ากันคะ ผมน่าจะอร่อยกว่านิดนึง ล้อเล่น

แล้วจะชิมยังไงล่ะ หมูยอดีกว่า แล้วน้องโมว่าไงบ้างคะพอมาทำ หมูยออร่อยหมูยออร่อยครับใช่
เขาก็จะอุดหนุนแหละครับแต่ว่าเราก็แบบไม่เป็นไรไม่คิดตังค์ครับ

ป๋า ล้อเล่นครับ

ทานทานหมูยอนั่นแหละ

แหมเจ๊แจ๊กกะรีนของเราไม่เก็บอาการเลยชอบน้องสุดฤทธิ์นะคะ
เพราะฉะนั้นสไตล์การเป็นพ่อโค้งพ่อค้าเนี่ยน่าจะถนัดเขาเหมือนกัน
เคล็ดลับดวงปังหลายคนสงสัยค่ะว่าทำยังไงถึงช่วงหลังมาดังเปรี้ยงปร่างได้ขนาดนี้
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ไปสายมูเตลูที่ไหนนะคะไม่ได้ไปบนบานอะไรหรอก
แค่ทำวัดนะคะฟังแค่เข้าวัดทำบุญเป็นประจำ
แล้วก็สำคัญก็หมั่นปล่อยปลาอาทิตย์ละครั้งค่ะ
โศกโรคภัยจะได้ไม่ต้องถามถึงงานรุ่งพุ่งแรงนะคะ
ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีมาหาน้องมิ๊กตลอดไปนะคะ
ว่างพวกพี่สองคนจะอุดหนุนหมูยอน้องมิ๊กนะคะ
ใช่แล้วค่ะอีกสักพักหนึ่งก็กำลังจะมีผลงานกับพี่อ้ำดีเนาะ